My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่นะคะ

คุณล่ะ โหลดหรือยัง
นี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ขึ้นชื่อว่าเพชร อยู่ที่ไหนก็คือเพชร น้ำงามเสด็จสมเป็นเพชรเข้มข้น
ได้เจียระไนก็สดใสทุกตำบล
คนอยู่ที่ผลงานผ่านมา สนับสนุนโดยทาทาซีนอน หนึ่งห้าศูนย์ N Series ดีไซน์เพื่อชีวิตจริง เพชรดาราสู้ฝันปั้นดาว

ระดับวงการบันเทิงผ่านการร้องเพลงลูกทุ่ง

และฮายชุติมาสิงห์ใจชื่น
เปิดเวทีเปล่งประกายพร้อมกับรองชนะเลิศทั้งสี่
เจมส์ภูมิภูชิตพรพรหม
เบลทรงสิทธิ์เอื้ออังกุณิสกุล

นับตังนันนพัฒน์ระดิษฐศิริจิรเดช

จะเปิดเวทีขับกล่อมคุณผู้ชมด้วยเสียงเพลง
ร่วมกับศิลปินชื่อดังของวงการเพลงลูกทุ่งไทย
และขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกร
ดำเนินความสนุกประจำเวทีเพชรดารา
ประกายเพชร คุณสมเกียรติจันทราม

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ

ผมเสนาลิงสมเกียรติจันทรามนะครับ
รับหน้าที่ดูแลตลอดเดือนธันวาคมนะครับ

ที่จะโชว์ความประทับใจในเพลงลูกทุ่งของเรานะครับ
โดยเหล่าศิลปินเพชรดารา

เป็นเพลงแก้เพลงเกี้ยว

แก้กันไปแก้กันมา

ไม่ใช่ร้องร้องปุ๊บปั๊บถอดกันหมด

เพลงแก้เพลงอ่า
ศิลปินวันนี้ที่จะมาร่วมเปิดเวทีกับเรานะครับ
ความสูงไม่ถึงหนึ่งไม้บรรทัศน์นะครับผม

ขณะนี้เดี๋ยวพบกับเขาเลยนะครับ

ใครใครใคร นิ้วชี้ขยี้จมูก

และน้องไฮ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
บอกนิดเถิดนะคนดี

งามคำที่บ้านของเจ้า
กินข้าวกับอะไร

จี ทูสีกัน
ใคร เจ้าชู้บ้าน

บ้านของเจ้า กิน
ข้าวกับอะไร กิน

ใครเป็นคู่ควรแม่คุณ
ใครเป็นคู่ควรแม่คุณ
ใครเป็นคู่ควรแม่คุณ

เล่าเธอถึงได้งามแสนงามงามล้ำเกินคน

และพี่ก็มองจ้องตาพี่ภาวะใจลอย
ใจพี่ลอยลางเลือนเหมือนดังคนละเมอ
เพลอลืมหายใจบอกนิดเถิดนะคนดี
บอกพี่สักคำงามคำที่บ้านของเจ้า

กินอะไรก็สวยเพราะว่าสวยประจำ
ธรรมชาติสร้างมา ไม่ต้องทาหน้าตาให้มันเหมือนลิเก

คนในกรุงหนุ่มยาวสวมรองเท้าสูงจัง

ลองไปเดินบ้านฉันยังไม่ทันสามวา
ตกคณะตาลอย
รักมากเลย โอ้โห สวัสดีครับพี่ยิ่ง สวัสดีครับ

ทำไมศิลปินเดี๋ยวนี้เขาอารมณ์ร้อนจัง

เวลาเราแล้วศิลปินรุ่นพี่เป็นไงศิลปิน
ค่ะก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาร้องเพลงกับพี่ยิ่งยง

ถือว่าเป็นคนที่มีน้ำเสียงที่เพราะและก็อีกอย่างหนึ่งคือ วิธีการ ร้องเขาเก่งมากขนาดเสียงสูงๆนี่ ขอบคุณค่ะ
เขาสามารถที่จะ control เสียงได้ครับผม เป็นศิลปินได้เลยครับ เหินไปถึง นะ เออ
ได้เลยนะเออนี่ระดับตำนานตำนาน ครับผมยินดีเลยครับ

เดี๋ยว คุณถามแล้วคุณตอบเองเนี่ย
มันไม่ได้คุณต้องถาม ทิ้งจังหวะนิดหนึ่ง อ๋อถามแล้ว
คุณมีอะไรที่จะแนะนำรุ่นน้องไหมครับ

ยิ่งรู้ยิ่งฉลาดก็ยิ่งทำให้เราเก่งมากขึ้น
จริงเพลงคู่เป็นเพลงที่ร้องยาก

เทียบคีย์ ยากมาก เทียบคีย์กันไปอันนี้ต้องลดให้คนนี้
ไม่งั้นผู้หญิงก็จะสูงเกินผู้ชายนั่น คือเมื่อกี้น้องก็ขอลดบอกว่าอ้าวลดทำไมพี่เคนนี่
ยังลดไม่พอเหรือจ๊ะ เออไม่ใช่ความสูงไม่ใช่ความสูงเป็นเรื่องการร้อง เออ โอเคเออไม่ต้องลดแล้วครับสำหรับคุณนะครับ อ๋อครับผม เราก็ เลยอ่าลดลดลดลด ลดก็ได้ลดก็ได้

แล้วใคร ลืมใคร
ข่าวว่าพบรักใหม่
นครปฐม
พี่บิ๊กครับเป็นไงได้ร้องเพลงกับพี่แคท
รู้สึกอบอุ่นเหมือนได้ร้องเพลงกับแม่
ขึ้นชื่อว่าเพชร
อยู่ที่ไหนก็คือเพ
น้ำงามเสด็จ